เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ

เราจะเห็นว่ามีการทิ้งขยะหรือว่าเป็นการทิ้งขยะลงในแม่น้ำทั่วไทย
ในขณะเดียวกันหลายคนก็กังวลว่าเป็นการที่จะขอบคุณหรือว่าขอขมา
หรือว่าเป็นการซ้ำเติมสิ่งแวดล้อมในสายน้ำกันแน่
ในขณะเดียวกันบางท่านก็มีความกังวลใจนะคะว่าเป็นการลอยเคราะห์
หรือว่าเป็นการที่จะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าสิ่งมีชีวิตใต้ผิวน้ำ
การลอยกระทงเป็นการแสดงออกถึงความเคารพต่อแม่น้ำลำคลองนะคะ
ซึ่งก็มีความเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีแม่น้ำคงคาแม่คงคาเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่
สิ่งที่เหลือจากงานลอยกระทงทุกปีคุณผู้ชมคงเคยเห็นว่านั่นก็คือขยะ
แม้ว่าปัจจุบันนี้ปริมาณขยะที่จากจากลดกระทงเนี่ยกระทงจะลดลงมาอย่างต่อเนื่อง
ด้วยเพราะว่ามีการรณรงค์แล้วก็มีการสร้างความตระหนักในการดูแลระบบนิเวศของสายน้ำต่างๆ
แต่ว่าจากสถิติของศูนย์ข้อมูลกรุงเทพมหานครก็มีการระบุข้อมูลปริมาณกระทงที่เก็บได้ในช่วงห้าปีที่ผ่านมา
จากปริมาณน้ำต่างๆในเทศกาลลอยกระทงของกรุงเทพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่คือเก็บได้ถึง แปดแสน ใบนะคะ
ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ห้าแสนใบ ปี หกสิบสาม สี่แสนเก้าหมื่นใบ ปี หกสิบสี่ สี่แสนใบ
นี่คือจำนวนกระทงนับแสนใบในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่เก็บได้อะค่ะ
เพราะว่าเมื่อทุกเทศกาลสิ้นสุดลงกระทงเหล่านี้จะกลายเป็นขยะ
น้ำเน่าเสียกีดขวางทางน้ำอุดตันท่อระบายต่างๆ
แล้วก็ที่สำคัญคืออันตรายต่อสิ่งมีชีวิตด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะมีการเก็บกระทงเหล่านี้แหละจนถึงรุ่งเช้าของอีกวันทันที
ก่อนจะมีการคัดแยกแล้วก็กำจัดกระทง
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าการกำจัดกระทงเนี่ย
ต้องใช้พลังงานแล้วก็ทรัพยากรอย่างมากในการกำจัดกระทง
ซึ่งก็จะมีผลต่อการทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก
แล้วก็เป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนด้วยนะคะ
และที่สำคัญกระทบต่อสุขภาพของประชาชนอีกด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะขยะที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่กระทง
แต่ยังมีอุปกรณ์ต่างไม่ว่าจะเป็นผู้ประทัดดอกไม้ไฟ
รวมไปถึงขยะที่มาจากการท่องเที่ยวต่างนะคะ
เพราะฉะนั้นในปีหน้าชมพู่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ
ลอยกระทงแบบรักโลกให้โลกรักเราด้วยนะคะ
ด้วยการลอยกระทงด้วยใช้วัสดุที่ถือว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
และก็ที่สำคัญอาจจะลอยแบบสอดคล้องกับยุค สี่
ลอยกระทงออนไลน์กันหน่อยก็ได้นะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ